ส่วนเหตุการณ์นี้ที่สงขลาค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งนะคะมีผู้หญิงคนนึงมาขอความช่วยเหลือจากทางร้าน
มีผู้ชายตามมาแล้วมาเรียกผู้หญิงคนนี้ให้ไปหา
แต่ผู้หญิงคนนี้ดูหวาดกลัวมากไม่อยากจะไปหาผู้ชายคนนี้
แต่สิ่งที่อยากจะให้ดูก็คือเจ้าของร้านอาหารตามสั่งออกมาช่วยผู้หญิงคนนี้นะ
แล้วใจเด็ดมากออกมาช่วยยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่เจ้าของร้านเสื้อสีเหลืองค่ะเห็นในมือทั้งสองข้างของเจ้าของร้านไหมคะ โอ้โห
มีทั้งมีดมีทั้งอีโต้เลยนะฮะพี่มิ้ว
ทำครัวและอีโต้มาไล่ผู้ชายที่ก่อเหตุให้ออกไป

โอ้สุดยอดเป็นซือเจ๊เลยอะพร้อมลุย
ว่าผู้ชายคนนี้มีอาวุธอย่างอื่นไหมมีปืนมีอะไรไหม

อยู่ที่เขตเทศบาลหัดใหญ่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพผู้หญิงมาขอความช่วยเหลือ
ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้วก็โอ้โหมาตะโกนเรียก
เดินเข้ามาถึงในร้านแล้วก็ดูเสียงแบบดุดันมาก
สงสัยเป็นแฟนกันน่าจะเป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกัน
แต่เจ้าของร้านอาหารตามสั่งก็มาช่วย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านนะคะ
นางสาวมาลีจันมาอายุห้าสิบปีเจ้าของร้านมาลีอาหารตามสั่งค่ะ
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวาน
ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในร้านสภาพคือตัวสั่นเลย

ผู้ชายที่ตามมาขู่ว่ามีปืนด้วยซ้ำนะ
ขู่ว่ามีปืนขู่ว่าจะยิงนะครับ
ถอดหมวกกันน็อกฟาด
คุณมาลีเลยตะคอกเลยตะโกนเลยบอกไปทะเลาะกันที่อื่น
แต่ไม่ได้ตะโกนอย่างเดียวในมือมีมีดทำครัวอยู่สองเล่ม
เหมือนปังต่อเนอะ
วินาทีนั้นคุณมาลีบอกว่าก็ไม่ได้กลัวว่าเขาจะมีปืนไหม
แต่นี่คือร้านของคุณมาลี
จะบุกเข้ามาในร้านแบบนี้ไม่ได้

ไม่ยอมเดี๋ยวร้านจะเสียหายก็เลยออกมาช่วยแบบนี้ค่ะ

เขาใส่หมวกกันน็อกใช่ไหม

แล้วเขาก็ถอดเหมือนจะว่าอีตีผู้หญิงอะไรแบบนี้
แล้วขู่ว่ามีปืนจะยิงอะไรแบบนี้
พี่เลยแบบคว้ามีดเลย

เพราะร้านพี่มึงบุกเข้ามาถึงในร้านพี่ไม่สน
มึงออกไปจากร้านกูเลยนะกูจะขายของ

พี่บอกว่ากูจะขายของมึงออกไปเลยนะ
ถ้ามึงจะทะเลาะไปทะเลาะที่อื่นอย่ามาทะเลาะที่กู

โอ้โห แล้วพี่บอกออกไปเลยนะ
ถ้ามึงไม่ออกไปแต่เดี๋ยวกูฟันมึงแน่
ต่อให้มึงมีปืนกูก็ไม่กลัว
นี่เจ๊มาลี

สามีเจ๊ค่ะนายสมเพียรค่ะ

ก็ตัวเจ๊แกก็เป็นห่วงผู้หญิงคนนั้นที่มาขอความช่วยเหลือ

คือจริงแล้วตัวสามีพูดเบาสอบ
พูดเบากับฝ่ายชายว่าใจเย็น

แต่ว่าเจ๊นี่คือดุแทนแล้วดุเผื่อแล้ว

คุณผู้ชมค่ะก็เลยต้องถึงมือเจ๊
เจ๊มาลีต้องมาเองเลยนะคะ
นี่ค่ะคือสามีเจ๊บอก
ภรรยาผมเขาสายบู๊ เขาสายลุยลุยเลย
นายสมเพียรสามีของเจ๊มาลีก็เลยบอกว่า
ผมฝากนิดนึงนะในฐานะที่ผมเป็นผู้ชายเหมือนกัน
เป็นผู้ชายห้ามรุนแรงกับผู้หญิง

ทะเลาะกันยังไงก็ห้ามรุนแรงกับผู้หญิง

ภรรยาผมนี่เป๊ะทุกอย่าง

เจ๊มาลีเนี่ยชื่ออาจจะเหมือนดอกไม้อาจจะดูอ่อนหวาน